ก่อนจะไปช็อกเรื่องหมากดิฉันบอกเลยช็อกเรื่องนี้ก่อนดีกว่านะคะ
ปีที่ผ่านมาโอ้โหเรื่องราวดราม่าทลายโรงงานกันมาก็เยอะแล้วนะคะ
ดารงดาราโดนเรียกสอบกันเยอะมากเลยค่ะ
นี่แหละค่ะสายวันนี้นะคะพลตำรวจเอกดรวิรชัยทรงเมตตาค่ะ
เขาออกมาแถลงถึงการเตรียมเผาทำลายของกลางค่ะ
ที่ยึดได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบตันรวมมูลค่าคุณคะสามร้อยล้านบาทค่ะ
แต่อย่างที่บอกไปว่าวงการบันเทิงต้องช็อกและสั่นสะเทือนอีกครั้ง
เพราะว่าคำแถลงการเนี่ยบอกมาว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้านี้นะคะ
จะมีการออกหมายเรียกบรรดาศิลปินดาราให้มารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
ซึ่งโทษหนักถึงจำคุกนะคะแต่ว่าจะไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด
ว่ามีดารากี่คนมีใครบ้างแต่ท่านยืนยันมาเลยนะคะว่า
คนที่โดนเนี่ยดาราดังทั้งนั้นเลยประชาชนรู้จักทั้งนั้นเลยค่ะ
บอกชื่อแล้วช็อกแน่นอนเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูรายละเอียดสัปดาห์หน้ากันอีกทีก็แล้วกันนะคะ
อย่างที่รู้กันว่ามันมีเรื่องราวดราม่าว่าสินค้าไม่ได้มาตรฐาน
ทลายกันไปรอบนึงแล้วนะตอนนั้นเนี่ยทำให้พวกผลิตภัณฑ์สกินแคร์อาหารเสริมต่าง
ระส่ำระสายกันทั้งวงการเลยนะคะ
อันไหนที่ทำถูกอันไหนที่ทำดีเราก็ว่าดี
แต่ว่าอันไหนที่มันไม่ถูกไม่ควร

ทำเอาวงการบันเทิงของเราสั่นสะเทือนด้วยเหมือนกันนะ

หันไปเอาดีด้านธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริมเนี่ยก็เยอะและที่สำคัญข่าวนี้เขาบอกว่ามีชื่อดาราแบบบิ๊กเนมหลายคนด้วยเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีใครกันบ้าง จะโดนเรียกเพราะว่ามันจะเหมือนเป็นการเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคไง ก็เดี๋ยวรอดู